มาดูต่อข่าวนี้นะคะตัวเลขก็มีแต่ก่อนจะไปตัวเลขมาฟังเรื่องฝันสุดระทึกค่ะ
กับสองสี่พี่น้องนะคะ ลูกสาวพญานาคนะคะ คุณธัญญาสยามแล้วก็ลาล่า
เรื่องมันเกิดแบบนี้คุณผู้ชมเมื่อคืนเนี่ยเธอไลฟ์สดค่ะ
เล่าฝันแบบสุดระทึกให้ฟังเลยคุณผู้ชม
นะคะอย่างที่ทราบกันค่ะพี่น้องคู่นี้เขาสนิทกันมาก
แถมตอนนี้นะคะโสดเหมือนกันทั้งคู่ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเขาควงกันมาค่ะไลฟ์บอกแนวทางให้โชคกับแฟนคลับ
หน้ารูปปั้นองค์ปู่พญานาคที่บ้านนี่แหละค่ะ
ตามภาพที่เห็นเลยค่ะซึ่งพี่ลาล่านะคะก็เล่าเองเลยค่ะ

ฝันว่ามีผู้ชาย ร่าง ใหญ่มีรอย สักเข้า มานอน อยู่ข ก็ก็ก็ ก็ใส่พี่น่ะ นึกแต่ว่าพี่ ไปบิดลูกบิดบ่แม
เข้าห้องนอนมาแล้วก็ขอนอนอยู่ข้างแต่ไม่ได้ทำอะไรนะ
นอนบนเตียงเดียวกันแบบนี้คุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งเขาก็มีแบบความเชื่อด้วย ว่า
ว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยโดนบันดาลเรื่องตัวเลข
นอนอยู่เฉยยังทำโดนจิตโดนใจเรื่องตัวเลขด้วย
ตัวเลขที่ว่า มันเป็นตัวเลขอะไรนั่นก็ คือ
มีหอยมีจำได้ว่ามีหอยสัก
แต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่ได้นอนไม่ได้นอนหงายกับพี่มันนอนตะแคงหันหลังให้พี่จ้ะ

เก่งแล้วพยายามแบบโอ้แบบสิพยายาม มันมันเหมือนโดน
เออเหมือนมันโดนอำหนักเลย พี่ล่าผู้ชายอะเอาจริง
แปดหกแปดเก้านะ ถ้าฝันว่าผู้ชายมานอนข้างอะไรอย่างนี้เนาะ แม่นบ่
ผู้ชายหก ผู้ชายมันเป็นหกเป็นเก้าเป็นหกแล้วแปด
เออหนูว่าแปดหกแปดเก้า แต่ว่าเคาะห้องสามเทือหนึ่งสองสาม
สามแปดหกสามแปดเก้าทุกคนเลขทูบตรงเลยไม่ได้พูดเล่น
ทุกคนรีบดู ย่ายิ่งทำเหมือนทุบมันก็หนัก มันคือเลขสามนะคะ
ข้างล่างมันคือเลขสามนะ ทุกคนรีบดูนะคะอันนี้ไม่ได้พูดเล่น
เคาะประตูสามครั้ง ในกล้องเหมือนเลขสี่ปะเพราะมันเป็นอันนั้น
มันเป็นเส้นแยกอันตรงทูบมันแตก แต่ว่าตาเห็นเป็นเลขสาม
อะไร ยังไงอะ ฉันมอง เป็นแปดเป็นหก สี่นะ ก็สี่อะ แล้วธัญญาทำไมสามอะ
เออแล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ตาตาใครดีตาใครได้
ละกันเนาะ ตาดีได้ตาร้ายเสียเออดูไว้ดี แต่ที่ผ่านมาคือเสียมากกว่าได้เลย
แต่ถ้าฝันอย่างนี้ถ้าพี่แจ๊คฝันนี่ถือว่าฝันดีนะ ทำไมคะ?
ตื่นมาอยากให้เป็นจริง ไอ้ตัวเลขก็ไม่สนหรอกอยากให้มีตัวเลขก็ไม่สนหรอกอยากให้มีคนนอน คุณ
มาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์